ลุงป้อมของพวกเรา

หรือเจ็ดสิบ ครับก็สามารถที่จะ
เข้ามากู้ในระบบนะครับโดยขอกู้กับ
หนูอยากขอร้อง หนู
ทำไปจบ

บาลอยู่เราก็ทำต่อไป อืมไม่
ไม่มีการหยุดเลยทั้งสิ้น ตอนตอนนี้คาดว่าจะ
เหลือทั่วประเทศเนี่ยจะเหลืออีกเยอะไหมคะ เยอะ

แล้วก็จะกรรมรอดทั้งหมดแล้วก็จะกรรมรอดทั้งหมด

ด้วย ทบชบ.

อะไร
แล้วก็จะกรรมรอดทั้งหมดแล้วก็จะกรรมรอดทั้งหมด

แล้วความรู้สึกท่านเวลาเห็นชาวบ้านแบบว่า แบบ
ได้โฉนดกลับมาเนี่ยคือความโอเค

ที่ รัฐบาลสามารถ

คือพอเห็นรอยยิ้มของชาวบ้านเราก็

ร้องไห้ เออใช่นั่นแหละหมายถึงว่าดีใจด้วยความร้องไห้

ท่านครับโครงการนี้

ไปได้ไหม